แม่ยายถามลูกเขยทำงานแล้วทำไมไม่มีตังค์อะ
โอ้โหลูกเขยโกรธครับคุณผู้ชมฮะเอาขวดโซดาคว่างเลือดเต็มหน้าเลยครับ
นี่ครับโอ้โหน่าจะเข้ากลางหน้าผากด้วย
นี่เป็นสภาพของแม่ยายได้รับบาดเจ็บหลังจากถูกลูกเขย
คว่างขวดโซดาใส่หน้าครับใส่หัวครับเลือดเต็มหน้าเลย
แต่ยังส่งข้อความขู่ตลอดนะ จนทำให้แม่ยายตอนนี้คือนางสาวสมทอง
กำลังการนะครับท่านอายุห้าสิบเก้าปีกลัวนะครับ
กลัวว่าคนในครอบครัวจะไม่ปลอดภัยติดต่อแอดมินเพจบ้านเฮียชาญ
ช่วยพาไปแจ้งความทีเถอะนะครับดำเนินคดีกับนายสุดใจ
ผลทวีลูกเขยที่สพเมืองอุบลราชธานี นางสาวสมทองเนี่ยเล่าบอกว่า
วันเกิดเหตุนะครับนายสุดใจเนี่ยเป็นลูกเขยกลับมาบ้าน
เธอก็ถามว่าเอาทำงานไม่เห็นได้เงินนะ
เหลือเงินไปซื้อยาบ้าเสพหมดแล้วลูกเขยไม่พอใจครับ
คว้าขวดโซดาปลาใส่หน้าเธอครับแล้วขวดเนี่ยถูกเข้าที่หน้าผาก
โอ้โหเลือดออกครับแตกสิครับเท่านั้นยังไม่พอ
นายสุดใจคว้าขวดที่สองมาคว่างใส่อีกครั้งแต่คราวนี้ไม่โดนนะครับ
จากนั้นนายสุดใจก็เข้ามาตีแล้วเตะเธอหลายครั้งจนหมดสติไปเลยนะ
มารู้ตัวอีกทีลูกสาวเนี่ยลากนะครับนายสุดใจหนีออกจากบ้านไป
คาดว่าจะไปอยู่ที่บ้านท่าบ่อซึ่งเป็นบ้านพ่อของนายสุดใจนี่แหละ
หลังจากตั้งสติได้ก็ให้หลานพาส่งโรงพยาบาลไปทำแผลนะครับ
แล้วก็กลับมารักษาตัวที่บ้านระหว่างพักฟื้น
นายสุดใจยังโพสต์เฟซบุ๊กส่งข้อความมาด้วย
มาต่อว่ามาขู่ฆ่าเธอและครอบครัว
ซึ่งขณะนี้คนทั้งบ้านกลัวครับกลัวสุดใจจริงๆฮะ มันก็ขู่ขาว่ามึงระวังเบิดบานมึงกูจะมาขามึงเบิดบาน แม่นเป็นคนขี่ผ้าผ้ารถขี่รถหนีเพิ่นว่าคันบ่พาหนี ตัวลูกสาวพาหนีบ่
พนักงานสอบสวนก็รับแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานนะครับ
แล้วก็จะให้ชุดสืบสวนนะครับติดตามตัวนายสุดใจมาดำเนินคดีครับ ค่ะ